เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าจนได้นะคะสำหรับกันกันนภัทรที่ถูกชาวเน็ตจับผิดว่าเหวี่ยงใส่คุณพีเคปิยวัฒน์
หลังจากถูกถามเรื่องของผู้หญิงคนใหม่ที่กำลังคุยกันอยู่ค่ะก็เลยกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากทีเดียว
หยุดเผยแพร่กระแสข่าวลือต่างที่จะสร้างความเสื่อมเสียให้กับศิลปินในสังกัดของเขา
ถ้ายังพบการกระทำดังกล่าวอีกเนี่ยบริษัทเขาจะไม่นิ่งเฉยจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย
ทั้งผู้โพสต์แล้วก็ผู้แชร์ข้อมูล ทีนี้เนี่ยค่ะ
ชาวเน็ตเองเขาก็มีการขุดคลิปจากรายการคุณแม่นะคะ อ่า รายการแฉเหรอ
ตอนที่ปุ้มปุ้ยภรรยาของกวินดูวาวเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ
เรื่องบอกว่าเคยออกเดทกับ ดารานุ่มเรื่องเยอะ ไม่ได้ดังมาก
หลายคนก็เลยโยงไปว่าอ้าวคือกันนพัฒน์หรือเปล่า งานนี้คุณแม่ออกมาพูดแล้วเรียบร้อย
ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในวงการไม่ ได้อยู่ในวงการเลยอาจจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้
อืมคือกันก็แบบว่างดใครวะบอกกัน หมายหมายความว่าหลังจากข่าวออกไปเนี่ย
กันจะคุยพูดตรงกันกับมดดำคุยกัน คือน้องบอกพี่มดใครอะ
บอกกันกันเอาจริงนะพี่จำไม่ได้ว่ะคือกันมันคือน้องอยู่แล้ว
ออกปะล่ะใครวะ แต่ฉันจำได้ว่าไม่ใช่แกเพราะถ้าใช่แก
ฉันจะต้องโทรไปด่าแกแล้วสินึกออกปะล่ะ ไม่ใช่แก แล้วตอนนั้นเทป
มันก็สักสองสามปีแล้วอะตั้งแต่จนเมื่อวานพี่ก็เลยคิดไม่
เอาอย่างงี้ไอ้กวินให้ปุ้ยโทรมาหาฉันหน่อย คุยกับปุ้ยเลยเหรอ?
เออก็ไอ้ปุ้ยไอ้กันแกก็โทรมาก็ทำสามสายคุยกันไอ้ปุ้ย
ผู้ชายคนนั้นคือใครไอ้ปุ้ยก็บอกคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้คนนั้นคนนั้น
มาว่าคนนั้นน่ะพี่หนูก็งงมากพี่แม่แม่ช่วยบอกในทีวี
ดูหน่อยนะว่าหนูท้องอยู่ยังคุยกับเรื่องเดิมของหนูอีกเหรอ
คือมันก็บอกมันก็ท้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงไม่ใช่เลย
เป็นเดอะสตาร์สิบคนหนึ่งแต่เราต้องคิดถึงตอนเดอะสตาร์
ตอนที่เป็นแปดคนสุดท้ายถูกต้องไหมมันก็จะทุกคนก็จะจับตามองหมด
แต่แล้วเนี่ยเดอะสตาร์จะเหลือจริงเนี่ยก็จะเหลือสองสามคน
ถูกต้องไหมคะที่จะที่แบบจะเป็นนักร้องอยู่ในแกรมมี่
จะเหลืออยู่สามคนอย่างเงี้ยอืมปรากฏอีกอีกหกคนหรือห้าคนเนี่ย
เขาก็จะไปไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วอาจจะไปทำงานนอกนอก
วงการรอบอาจจะไปอยู่กับที่อื่นบ้างไปอยู่กับอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ปุ้มปุ้ยพูดถึงอะเมื่อวานเขาก็บอกกันไปแล้ว
แต่วันนี้ทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงแล้ว
ปุ้มปุ้ยมันก็ยังขอโทษน้องกันบอกพี่ปุ้ยไปทำอะไรให้เขา
อยู่ดีหนูก็ซวยปุ้ยมันก็บอกนะพี่หนูก็ซวยท้อง
หนูก็ท้องอยู่แล้วยังมาโดนหนูคนมาด่าหนูว่าหนูหิวแสงอีก
อะไรอย่างเงี้ยวันนี้นางลงไอจีแล้วเหรอ

จริงหนูบอกว่าเนี่ยอันนี้เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับหนูเลย

หนูไปหิวสงหิวแสงหนูหิวแสงเลยไหม

ท้องแก่ก็เหนื่อยแล้ว สองปีกว่าแล้วเอาจริงๆขอนี่นะครับแล้วก็ ขอบคุณชาวเน็ตที่ให้ความสนใจคุณแม่อยู่ คลิปเก่าถูกไหมแม่ถูกไหม ยืนยันว่ะ
ตลอดนะคะฝากไว้ให้คิดกันนะคะด้วยนะคะ
ก่อนแชร์หรือจะเชื่อมโยงรบกวนใช้วิจารณญาณกันนิดนึง

งงเด้อมันย้อนแย้ง

ไปหาภาพนู้นภาพนี้มาแต่ดันมาโยงกับปุ้มปุ้ย

ม ความเป็นว่าก็เคลียร์นะคะ ก็เคลียร์หนึ่ง

กันกับปุ้มปุ้ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ไม่เคยรู้จักเลยแหละก็เพิ่งมารู้จักกัน
เมื่อวานที่ฉันจับคุยโทรศัพท์กันนั่นแหละ น่ะ อืม

กับพี่พีเคแล้วนะ เคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาคุยกับพีเคแล้วเมื่อวานเขา เนี่ยเขาก็ส่งมาอย่างเงี้ยว่าเขาเขาเคลียร์กันหมดแล้วอะเนี่ยก็บอกพี่มดหนูผมเคลียร์หมดแล้วนะ
ครับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ส่งมาอย่างเงี้ยอะ อะไรเงี้ยเขาบอก เข้าใจแล้วไหม
ผมเคลียร์แล้วนะครับ ไม่ไม่ให้หนูอ่านออกไหม ให้หนูดูแม่ก็ต้องบอกสิให้หนูดูหรือนะหนูอ่านตามนะ ไม่ได้ ให้ดูเฉยๆใช่ไหม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น
โมงสี่สิบห้า